ความพร้อมของทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลงแข่งขันแล้ว
เป้าหมายก็คือการเดินทางไปป้องกันแชมป์แต่ว่าอาจจะเจออุปสรรคตั้งแต่การเดินทางไปถึงนะครับเพราะว่า
สนามซ้อมเป็นประเด็นมากเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มฟิลิปปินส์จัดเอาไว้เนี่ย
ย่ายาวขึ้นมาจากพื้นดินถึงสิบเซนติเมตร

คือจุ่มขาลงไปรองเท้าสตั๊ดเนี่ยเกินขึ้นมาจนถึงถึงตะตุ่มถุงเท้าแล้วนะครับ
ประมาณนั้นก็เดี๋ยวต้องติดตามว่าจะแก้ไขสถานการณ์ต่อไปอย่างไร
แต่ว่าเขาก็เรียกมาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาตัดย่าให้ก่อนจะซ้อม

ครับส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวก็มีให้ได้ติดตามเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าในตอนนี้ทีมชาติไทยชุดนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนกัปตันทีมให้ธีรศิลป์แดงดานั้นเป็นกัปตันทีมชาติไทยในชุดนี้ครับ
เรื่องการซ้อมกันก่อนนะครับก็หลังจากที่เรียกเจ้าหน้าที่มาตัดย่านะครับ
การซ้อมก็เกิดขึ้นช้าลงแต่ว่าด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับ
ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อย่างไรเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะว่าการไปทุกครั้งในต่างแดนนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะอาศัยความได้เปรียบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
มองในแง่ดีก็เป็นย่าที่ตัดใหม่เอี่ยมลงเล่นลงซ้อมเป็นทีม

แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ทีมงานสตาร์ฟโค้ดไม่ค่อยพอใจก็คือ
คือปล่อยให้คนดูเห็นไหมครับในภาพที่เห็นเนี่ย

ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่ามีทีมงานสเกาะของคู่แข่งมาดูหรือเปล่า

ส่วนเรื่องสนามซ้อมเนี่ยไม่ใช่ประเด็นแล้วนะครับเรามีการตัดให้เรียบร้อยนะครับการจราจรหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาก็ก็มีการ จัดการแข่งขันนะครับ กีฬาสเปเชียลโอลิมปิกของเยาวชนด้วยก็ทำให้อาจจะเกิดการจราจรติดขัดนะครับครับ
อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วก็น่าจะชินนะครับ

ซิโก้เปิดเผยว่าธิรสินแดงดาครับกองหน้าจากทีมสโมสร
เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะได้ทำหน้าที่กัปตันทีมชาติไทยในทวนาเมนต์นี้
แทนที่ธีรทรบุญมาทันครับโดยเป็นความเห็นชอบของทุกคนในทีมนะครับ
เนื่องจากอยากให้ธิรสินในวัย ยี่สิบแปด ปีครับมีโอกาสได้ชูถ้วยแชมป์อาเซียนครับ
ในฐานะกัปตันทีมชาติไทยเพื่อเป็นเกียรติประวัติในชีวิตของตัวเขาเองนะครับ
สำหรับธีรศิลป์นั้นเพิ่งทำสองประตูครับช่วยให้ทีมชาติไทยนั้นเสมอกับออสเตรเลียไปสองประตูต่อสอง
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งสถิติส่วนตัวของธีรศิลป์นั้น
ในรายการนี้ยังไม่เคยสัมผัสแชมป์ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพแม้แต่ครั้งเดียว
โดยที่ผ่านมาครับเคยคว้าดาวซันโวได้สองสมัยคือในปี สองพันแปด และ สองพันสิบสอง
แต่ว่าไทยนั้นก็จบด้วยการเป็นแค่รองแชมป์นะครับ ส่วนอินโดนีเซียนะครับ
คู่แข่งเกมแรกของทีมไทยครับหลังจากที่ถูกแบนสองปีฟีฟ่าแบนนะครับ
ก็กลับมาแข่งขันรายการนี้อย่างเป็นทางการเป็นรายการแรก
ในนามทีมชาติชุดใหญ่ก็บอกว่าไทยเหนือกว่านะครับ
ของทีมชาติอินโดนีเซียก็บอกว่ารับแน่นอนครับเหนียวแน่น
แล้วก็วางระบบมาให้นักข่าวบอกเลยครับกล้ายืนยันเลยครับ
ใช้ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับแล้วก็จะหาจังหวะสวนกลับเร็วกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับ
กล้าบอกแบบนี้ดูแล้วเขาก็มีความมั่นใจพอสมควรนะครับ
ไทยมีโปรแกรมประเดิมสนามพบกับอินโดนีเซียนะครับในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทยนะครับ